คุณตั๊กบงกฎคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวเมาส์มาใช่ไหมว่าเออความรักอาจจะไม่เหมือนเดิมกับเจ้าสัวบุญชัยหรือเปล่า
คุณตั๊กบอกเลยว่าเจ้าสัวเนี่ยให้เกียรติแล้วก็รักคุณตั๊กมากนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงคนอื่นที่จะเข้ามาเนี่ยฟังไว้ให้ดี
ระวังตัวไว้ด้วยนะจ๊ะฟาดได้ฟาดจริง
ล่าสุดก็เลยนี่งัดมาโชว์เลย
ใบสำคัญการสมรสทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะ
โพสต์โชว์สยบคำเมาส์ที่เล่าลือว่า
ตั๊กเป็นน้อยของเจ้าสัวบุญชัย
คือบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเขาแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วนะคะ
แต่ว่าตั๊กบอกว่าโอ้โหยังมีมาเข้าหูเรื่อยเลย
เล่าในแคปชั่นเลยบอกว่าคุณบุญชัยนี่นะ
ให้เกียรติตั๊กแล้วก็รักตั๊กมากค่ะ
ที่เอาใบทะเบียนสมรสมาโพสต์เพราะว่าอะไร
มีคนคอมเมนต์ในข่าวบอกว่าตั๊กเนี่ยเป็นเมียน้อย
พูดอย่างนี้เลยนะพอไปเล่าให้เจ้าสัวฟังค่ะ
เจ้าสัวก็เลยบอกว่าตั๊กเอางี้โพสต์ไปเลย

ถ้าเป็นเมียน้อยจริงจะมีทะเบียนสมรสได้ยังไง
แล้วในโพสต์นะคะคุณตั๊กบงกฎเขาก็เข้าไปตอบแฟนคลับด้วยนะคะ
ว่านี่ไม่ได้เป็นการโปรโมทละครเรื่องเมียหลวงนะคะ
แต่เนี่ยชีวิตจริงอยากจะบอกทุกคนด้วยว่าเธอเนี่ยเมียตัวจริง
แล้วเจ้าสัวนี่นะคะเขารักคุณตั๊กมาก
เกียรติคุณตั๊กตลอดอย่างที่เราได้ทราบกัน
เพื่อผู้หญิงคนไหนจะเข้ามายุ่งให้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นซะ
ตั้งแต่บัตรเดี๋ยวนี้
ส่วนเรื่องงานบุญนั้นแล้วก็คุณตั๊กบอกว่า
ไม่ได้ว่าเออทำบุญแค่ช่วงนี้ลงรูปแค่ช่วงนี้นะจ๊ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณตั๊กเองเขาก็ชอบชวนเจ้าสัว
แล้วก็ลูกชายน้องข้าวหอมเนี่ยไปไหว้พระขอพรเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ

อะไรที่ร้อนในอกในใจนะคะร่มเย็นกันไป
นอกจากจะได้เสริมสิริมงคลแล้วนะฮะ
ตั๊กเองก็ยังเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตว์ด้วย
หากว่าได้กล่าวสิ่งใดต่อหน้าพระแก้วมรกฏแล้วแล้วก็จะไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ของขวัญปีใหม่ปีนี้ที่พี่ตั๊กอยากได้จากเจ้าสัวบุญชัยนั่นก็คือ
ขออย่างเดียวเลยนะเจ้าสัวทุกอย่างมีหมดแล้วไม่อยากได้อะไรเลย
นอกจากว่าไม่นอกใจตั๊กเท่านั้นเป็นพอ
ไปฟังเมียยืนหนึ่งเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ
ไม่ได้ระแวดระวังแค่เราไม่รู้วันข้างหน้าแต่เราไม่ได้กลัวไปเอง
เราแค่แบบว่าของขวัญที่ดีที่สุดคือเป็น ขอให้เป็นขอให้ไม่ไม่มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจ
กะว่าจะไปหลวงพระบางค่ะไปไหว้พระแก้ว
เพราะว่าตั๊กก็ไห้พระแก้วที่กรุงเทพไปแล้ว
ไปกับเจ้าสัวเลย ใช่ค่ะ ไปกับลูกชายด้วยเป็นไง ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะคะรักกันดีนะคะใครที่คิดจะเข้ามาแทรกมาแซง
หรือว่าคอมเมนต์ทางด้านลบต่างอ่านค่ะทะเบียนสมรส
เออเลิศนะคะ เขาอยู่กันมานานลูกเขาโตแล้วน้องข้าวหอมน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ ยุคนี้คุณผู้ชมมีปัญหาอะไรงัดมาเลยค่ะ
ใบสำคัญการสมรสค่ะยืนยันไปเลยว่าฉันได้ยืนหนึ่ง
เพราะว่ามันมีสิทธิทางเรื่องทรัพย์สินด้วย
ทุกอย่างนะคะ มันอยู่ในกำมือดิฉันแล้วทำไมอินนะคุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาด
บันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ